ครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมจากที่ท่านหัวหน้าได้แถลงนะครับ
เมื่อการประชุมเสร็จสิ้นลงของคณะกรรมการบริหารท่านหัวหน้าได้กล่าวลา
ขอบคุณคณะกรรมการบริหารทุกท่านนะครับ
ผมเรียนชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนว่า
ตามข้อบังคับของพรรคเพื่อไทยนะครับ
หากหัวหน้าพักเนี่ยแสดงเจตนาลาออกแล้วเนี่ย
คณะกรรมการบริหารพักที่เหลือทั้งหมดนะครับ
ก็จะต้องหมดสภาพการเป็นคณะกรรมการบริหารพักทุกคนนะครับ
แต่นะครับกรรมการอื่นนะครับ
นอกจากหัวหน้าพักนะครับยังรักษาการตามตำแหน่งเดิมอยู่ นะครับ
ท่านหัวหน้าพักนี่ไม่ได้กลับมารักษาการหัวหน้าพักนะครับ
เป็นการออกจากหัวหน้าพักเป็นไปตามข้อบังคับ
ไม่เหมือนกับคณะกรรมการบริหารคนอื่นนะครับ
ที่ยังรักษาการในตำแหน่งต่างอยู่
และที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพักในวันนี้นะครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นรองหัวหน้าพักขึ้นมารักษาการหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
และที่ประชุมในวันนี้ได้มีมติเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ขออนุญาตแจ้ง ต่อพี่น้องประชาชนผ่านทางสื่อมวลชนไปนะครับว่า
ได้มีการอ่าเปลี่ยนแปลงนะครับและการเลือกตั้งอ่า
ข้อบังคับของพรรคเพื่อไทยนะครับในการสรรหาคณะกรรมการบริหารชุดใหม่นั้น
เป็นไปตามข้อบังคับคือให้ทำภายในระยะเวลาหกสิบวันนะครับ
ระยะเวลา หกสิบ วันก็จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
นะครับ ขออนุญาตแจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบครับ
มีคำถามอะไรไหมครับมีคำถาม ตอนนี้กำหนดหรือยังครับว่าจะเรียกกันเมื่อไหร่ยังไงอะครับ
ยังไม่ได้กำหนดครับยังไม่ได้กำหนดครับภายในหกสิบวัน
หมายถึงเลือกตั้งกรรมการบริหาร ผมคงไม่เป็นผู้เสนอตัวครับ

ชั้นนี้ผมต้องขออนุญาตนำเรื่องนี้ไปพินานะครับ

ถามว่าความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับ ผมกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับ
แล้วก็มวลสมาชิกพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะผู้ที่ให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่ตลอด
ผมเองทำงานในตำแหน่งนี้ด้วยความสุขนะครับด้วยความรู้สึกมีความภาคภูมิใจ
และภารกิจที่ผมได้รับมอบจาก
คณะกรรมการบริหารคณะที่ปรึกษานะครับของพรรค
วันที่ผมเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม
นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ภารกิจของพรรคเพื่อไทย
โดยเฉพาะตัวผมเองได้รับมอบมา
พรรคเพื่อไทยต้องเป็นสถาบันการเมืองของพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมก็พยายามทำในมุมนั้นให้ดีที่สุด
และก็ได้รับการตอบรับได้การรับการสนุนจากมวลหมู่มวลสมาชิก
เพื่อนสมาชิกนะครับ
ตลอดจนบุคลากรที่ทำงานในพรรคของเราเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะช่วงวิกฤตนะครับเรื่องของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
พวกเราทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็ง
ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
แม้ผลการเลือกตั้งจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังคาดการณ์นะครับ
แต่สิ่งที่เราได้รับก็คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มาก
หลังเลือกตั้งก็ยิ่งทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเองเนี่ยมีความผูกพัน

มีความยึดมั่นในอุดมการของพักเพื่อไทย
แล้วเห็นผู้คนที่ทำงานอยู่พักนี้เนี่ยมีความทุ่มเทเสียสละ
และผมกล้าที่จะกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนผ่านมายังพี่น้องประชาชนนะครับว่า
เขาทุ่มเทเสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนและเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง
เพราะฉะนั้นคำกล่าวอ้างวาทกรรมนะครับข้อโจมตีหรือข้อที่เห็นแย้งต่างๆเนี่ย
เราล้วนแต่เห็นว่าเป็นมิติหนึ่งในทางการเมือง
แต่ความมุ่งมั่นความตั้งใจของพวกเรานะครับ ประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนนั้นเป็นเป้าหมายหลัก
ผมเองก็ได้รับในสิ่งนี้แล้วก็พยายามทำนะครับ
และพร้อมที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องที่ตัวเองได้ประกาศไว้โดยเฉพาะเรื่องของการรักษาคำพูด

ผมก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับที่เป็นเสียงสะท้อนขอบคุณพี่น้องประชาชนที่บอกกล่าวเรื่องนี้มาตลอดนะครับ
ก็ด้วยความเคารพนะครับ
ถามว่ารู้สึกมุมอื่นหรือไม่
ไม่มีความรู้สึกที่จะเสียใจหรือโกรธเคืองหรือต่างไม่มีครับ
เพราะว่าผมถือเป็นหน้าที่
พยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
เมื่อทุกอย่างมันมีข้อจำกัด
ทุกอย่างมันมีสิ่งที่จำเป็นต้องรับและผูกมัดไว้เนี่ย

ก็ยังอยู่กับพักเพื่อไทยแล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เพื่อความเป็นสถาบันการเมืองของพรรคเพื่อไทยต่อไปครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้ประกาศเอาไว้ครับ